เรื่องนี้ก็ลันทศคุณผู้ชมมาที่ลำปางครับ
คุณยายสายใจเนี่ยท่านมีโรคประจำตัวหลายโรคอยู่เหมือนกัน ค่ะ
ทีนี้ก็คนพบเห็นคุณยายท่านครั้งสุดท้ายนะต้นเดือนเลย
ต้นเดือนเลยนะไม่เห็นมานานแล้วหลังจากนั้นไม่เห็นมานานเลย ค่ะ
สักพักมีคนเดินผ่านเหมือนได้กลิ่นได้กลิ่นออกมา
ท่านเสียชีวิตอยู่ในบ้านเป็นสัปดาห์แล้วคุณผู้ชมฮะ
แล้วก็มีสุนัขแค่ตัวเดียวอยู่กับท่านครับ
เฝ้าศพท่านอยู่ไม่ห่างเลยนี่บ้านหลังนี้อยู่ในชุมชนปงสนุกอำเภอเมืองลำปางครับ
ตำรวจก็เลยไปตรวจสอบพร้อมกับกู้ภัย
ตอนไปถึงเนี่ยประตูเหล็กรั้วบ้านมันโดนล็อกไว้นะ
ก็เลยต้องตัดกุญแจเข้าไปครับแต่ประตูบ้านก็ยังถูกล็อกกรอนจากข้างในอีก
แต่พอไปถึงตรงประตูบ้านเนี่ยกลิ่นมาแล้วกลิ่นเริ่มมาแล้ว
งัดประตูบ้านเข้าไปได้เจอร่างของคุณยายสายใจอายุเจ็ดสิบแปดปีเจ้าของบ้าน
ร่างของคุณยายเนี่ยนั่งอยู่บนโซฟาในห้องนอนชั้นสองเลยครับ
แต่ว่าสภาพศพก็หนังติดกระดูกแล้วฮะคาดว่าท่านเสียชีวิตมาแล้วไม่ต่ำกว่า หนึ่งถึงสอง สัปดาห์
เข้าไปตรวจสอบศพเนี่ยเมื่อวันจันทร์ที่สามสิบเอ็ดตุลาคมที่ผ่านมาตอนสองทุ่มนะครับ
นี่แล้วก็ไปเจอเจ้าตัวนี้ฮะสุนัขเพศเมียอายุแค่สามปีเนื้อตัวมันมอมแมมเลยนะ
มานอนเฝ้าศพยายสายใจไม่ห่างเลยครับแล้ว ก็เห่าห้องห้องห้องห้องไม่ยอมให้ใครเข้าไปใกล้ศพเลยครับ
เจ้าหน้าที่เนี่ยต้องอุ้มมันออกมาก่อนเพื่อจะนำศพคุณยายสายใจเนี่ยส่งไปชนะสูตรที่โรงพยาบาลลำปาง
เพื่อหาสาเหตุการเสียชีวิตอีกครั้งหนึ่ง ต้องไปถามชาวบ้านซะหน่อยว่าเอ๊ะมีใคร เห็นคุณยายสายใจบ้างหรือเปล่า อืม ฮะ
มีท่านหนึ่งครับ บอกว่าอ๋อยายสายใจเขาเป็นข้าราชการครูบำนาน
แต่ยายก็ ป่วยนะมีโรคประจำตัวเยอะเลยเป็นความดันโลหิตสูงหอบหืดด้วยเบาหวานด้วยค่ะ
แล้วหลังจากนั้นไม่มีใครเจอคุณยายสายใจอีกเลยครับ
ส่วนบ้านคุณยายเขาก็ปิดเงียบเลยนะจนกระทั่งมีคนมาได้กลิ่น
ก็เลยโทรแจ้งเจ้าหน้าที่ไปตรวจสอบซะหน่อย ส่วนไอ้สุนัขตัวนั้นอะ
สุนัขเพศเมียตัวนั้นที่เจอก็เป็นสุนัขที่ยายสายใจ
เลี้ยงมาตั้งแต่เล็กแล้วโอ้ยยายรักเหมือนลูกเลยนะตัวนั้นน่ะ
เนี่ยตรงนี้ เบื้องต้นครับกลุ่มจิตอาสาช่วยเหลือหมาแมวลำปาง
ก็พาไปให้สัตวแพทย์ ตรวจเจ้าตัวนี้ตรวจร่างกาย
ซึ่งมันก็แข็งแรงดีนะคุณผู้ชมหลังจากนี้เดี๋ยวจะหาผู้ใจบุญมารับไปดูแลต่อ
โอ้มันน่ารักอยู่เหมือนกัน ล่าสุดเย็นเมื่อวานครับ
ญาติของคุณยายสายใจก็มารับร่างของท่านจาก ที่บ้านที่เกิดเหตุเนี่ยนะ
ไปทำพิธีชาปนกิจที่วัดปงสนุกเหนือเรียบร้อยแล้วนะครับแสดงความเสียใจด้วยฮะ